ตัวแม่ของดิฉันก็สุดไม่แพ้กันจ้าสำหรับพี่เอชุติมา

คุณผู้ชมค่ะสุดด้วยโสดด้วยในวัยห้าสิบหกกรัฐ

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนางเปิดซิงขึ้นเขียงเข้าวงการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต
ใช่แล้วค่ะแถมยังฟาดงานพรีเซนเตอร์แบบจุกด้วย
ฟ้าหลังฝนของคนโสดมันเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมค่ะดูพี่เอ๊ชุติมาสิ
อยู่ดีก็มีสเตตัสโสดในวัยห้าสิบหกกรัฐ
แต่บอกเลยว่าคนนี้สุดในรุ่นของจริง
เขียงเป็นน้องใหม่ในวงการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตไปเลย
นี่คุณผู้ชมยกนั่นดึงนี่นิดนั่นหน่อยโอ้โห คนมันสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะเนาะ
สวยสับขนาดนี้หมอเสกอะไรมาบ้างคะเมาด่วนค่ะแม่ค่ะ
ไม่เคยทำค่ะครั้งแรกในชีวิตค่ะไม่เคยไม่เคยทำศัลยกรรมใดเลย
ไม่เคยฉีดโบท็อกไม่เคยฟิลเลอร์ไม่เคยร้อยไหมก็เป็นครั้งแรกตอนนี้ก็สู่แวดวงแล้วนะ
คือความที่อดีตใครมันก็ต้องมีความที่แบบอากลัวหน้าเปลี่ยน
ก็บอกคุณหมอว่าขอละมุนขอเหมือนเดิมแต่ไม่เยอะคุณหมอก็ทำให้แค่นี้ค่ะ
คือยกกระชับตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเย็บไปหลังหู

แล้วก็อาจจะมีเสริมคางนิดนึงแค่นั้นก็ดึงคอหมดแล้วค่ะ
นี่ทำแค่สามจุดเท่านั้นก็สวยเป๊ะแล้ว
เขาคนเดิมมันดีอยู่แล้วไงเธอนึกออกไหม
นิดหน่อยแม่หน้าก็แบบยกกระชับสวยเด้งสวยฉ่ำ
แล้วกล้องเราชอบซูมแบบว่าซูมยันรูขุมขนอย่างนี้
ใช่ โอ้โห ก็คือถ้ากล้องไทยรัฐทีวีผ่าน
ก็คือผ่านฉลุยแน่นอนค่ะแม่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะนอกจากหมอจะปั้นเก่งแล้วนะคะหน้าละมุนมาก
พี่เอ๊ยังแอบกระซิบด้วยนะคะว่ามีหมูกรุบกริบด้วย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อทำเสร็จปุ๊บงานเข้าปั๊บเพียบเลยค่ะ
ก่อนทำเราก็ต้องขอทุกอย่างใส่มูสวดมนต์ให้แบบว่า
ให้หนูปกติให้หนูออกมาสวยให้หนูออกมาตามที่หนูต้องการ

งานด้วยโชว์ตัวด้วยละครด้วยพรีเซนเตอร์ด้วย
พรีเซนเตอร์ทั้งหมดตอนนี้เข้ามา สิบสี่ ตัวแล้วค่ะ

ไปหมดแล้วค่ะลืมไปหมดแล้ว happy แล้ว
โอ้โห แล้วปังมาก